คุณผู้ชมฮะตามคดีใหญ่กันต่อนะฮะ

เพราะวันนี้ครอบครัวเหยื่อคดีแอมสายนายเนี่ย
เข้าขอความช่วยเหลือจากสภาธนายความนะครับ
ซึ่งทางสภาธนายความเตรียมตั้งคณะกรรมการ

เพื่อมาดูแลเรื่องของคดีนี้ในการช่วยเหลือครอบครัวของเหยื่อนะครับ

ครอบครัวของเหยื่อในคดีแอมสายนายจำนวน สิบสี่ ราย
ซึ่งวันนี้เดินทางมา ห้า ครอบครัวนะครับ
ก็คือครอบครัวของนางสาวนิด
ครอบครัวของฟ้าครอบครัวของแด้
ครอบครัวของก้อยที่เสียชีวิตล่าสุด
และครอบครัวของครูออสก็เดินทางมาพบสภาธนายความ
แต่ว่าอีกเก้าครอบครัวบอกว่าติดธุระนะฮะ
ไม่สะดวกเดินทางมาเพราะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
โดยครอบครัวเหยื่อยื่นร้องขอความเป็นธรรม

เพื่อขอให้เข้าช่วยเหลือแล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับ
นายกสภาธนายความบอกว่ายินดีช่วยเหลือเหยื่อทุกรายของคดีใหญ่คดีนี้นะครับ

แล้วก็ที่ผ่านทางของคุณระพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อคดีนี้ด้วย

โดยจะจัดหาทีมทนายความให้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด

สภาธนายความก็มีเครือข่ายในการดูแลอยู่แล้ว
อย่างที่บอกไปจะตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาหนึ่งชุดเลย
เพื่อศึกษาและให้คำปรึกษาข้อกฎหมายเกี่ยวกับเหยื่อคดีแอมสายนายนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการถกเถียงในเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับหญิงตั้งคัน
ไม่ต้องรับโทษประหารชีวิตนั้นก็หมายถึงแอมเนี่ยนะฮะ
มีความเห็นจากอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับของสภาธนายความที่บอกว่า
หลักการกฎหมายเจตนาระบุว่าในระหว่างการคุมขัง
หากผู้ต้องหาตั้งคันไม่ต้องรับโทษประหารชีวิต
แต่ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าคดีของแอมเนี่ยนะฮะ
กว่าจะถึงวันที่คดีมีคำพิพากษาแอมคงคลอดลูกแล้ว
ตีความและเชื่อได้ว่าคดีไม่มีเงื่อนไขให้ผู้ต้องหา
ไม่ต้องรับโทษประหารชีวิตอีกนะครับฟังเสียงนะฮะ
การที่จะเอาคนที่กำลังจะคลอดบุตรเนี่ยไปประหารชีวิต
เป็นเรื่องที่สังคมศาสนากฎหมายรับไม่ได้
ก็เลยเป็นบทยกเว้นไว้นั่นเองนะครับเป็นบทยกเว้นไว้นั่นเอง
แต่คาดว่าเรื่องนี้เนี่ยกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ
กว่าถึงจุดนั้นเนี่ย ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ย
คลอดแล้วแน่นอน เมื่อคลอด
แล้วแน่นอนนั้นเนี่ยก็จะไม่มีเงื่อนไข ถ้าศาลพิพากษาลงโทษหนักสุดประหารชีวิต ก็จะไม่มีเงื่อนไขว่าเขาตั้งครรภ์
ในขณะที่สภาธนายความก็บอกนะคะว่าจะพยายามช่วยเหลือ
แล้วก็รวบรวมข้อเท็จจริงต่างๆทำงานร่วมกับตำรวจแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
แล้วต้องไปตรวจสอบตามหาพยานหลักฐานต่างๆจะนำมา
ซึ่งข้อมูลในการประกอบสำนวนคดีในการช่วยเหลือต่อไปค่ะ
แต่ว่าสรุปแล้วมีเหยื่อเข้ามามีญาติเหยื่อเข้ามาที่สภาธนายความเพิ่มอีกหนึ่งครอบครัวนะ
ก็เป็นหก ครอบครัวที่มา วันนี้นะครับ หกครอบครัวค่ะอืม